ไทยรัฐเธียเตอร์กับภาพยนตร์ไทยสุดคลาสสิก

ห้า เอ๊ะคุณลิศนี่ อย่าบ้านะ
น่า ไม่เป็นไรหรอก

วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้
ภาพยนตร์เรื่อง เหยื่อ